คุณปอทฤษฎีนะคะเราทราบกันดีว่าเป็นพระเอกทั้งในจอแล้วก็นอกจอด้วยนะคะ
นอกจากทายาทตัวน้อยน้องมะลิหนูน้อยสามจุกที่กุมหัวใจคนทั้งประเทศแล้วเนี่ย
จริงแล้วยังมีเด็กผู้ชายอีกคนนึงนะคะที่เขายกย่องคุณปอทฤษฎีให้เป็นพ่อ
ในฐานะเป็นผู้ให้ชีวิตใหม่กับเขาค่ะ
น้องคนนี้นะคะชื่อว่าน้องเชนยงยุทธค่ะเป็นเด็กหนุ่มวัย สิบเก้า ปี
ก็เปิดเผยกับทีมของไทยรัฐออนไลน์นะคะ บอกว่าทุกวันนี้มีอนาคตที่สดใส
เพราะพระเอกที่มีหัวใจน่ากราบ ซึ่งเขาเรียกว่าพ่อปอ
ซึ่งคุณปอเนี่ยได้อุปการะการศึกษาเขามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ
ผ่านทางมูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทย ตั้งแต่น้องเชนยังเรียนอยู่ประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ
ซึ่งน้องเชนเล่าว่ามีโอกาสครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวที่ได้พบกับผู้มีพระคุณ
ในงานพบปะแฟนคลับของพระเอกชื่อดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
น้องเชนบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันมากๆที่ได้พบกับพ่อปอที่เป็นถึงดาราดังเป็นครั้งแรก
แต่ด้วยตอนนั้นเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่นะคะ น้องเชนจึงจำได้เพียงคร่าวๆว่าได้พูดคุยกับพ่อปอถึงชีวิตความเป็นอยู่ การเรียน
ซึ่งน้องเชนก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่ายังนึกเสียดายอยู่เลย ว่าในวันนั้นเขาน่าจะได้คุย รวมทั้งขอบคุณความรักความเมตตาที่พ่อปอเอื้อเฟื้อต่อเขาให้มากกว่านี้นะคะ
ด้วยความช่วยเหลือของพ่อปอผู้ให้ชีวิตใหม่ปัจจุบันค่ะ
น้องเชนมีโอกาสเรียนจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก
โรงเรียนเทพศิรินจังหวัดเชียงใหม่

ตั้งใจที่จะเรียนต่อที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาให้ได้
โดยน้องเชนก็ได้กล่าวว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพราะได้รับโอกาสจากพ่อปอ
ที่ทำให้เด็กบ้านนอกฐานะทางบ้านไม่ดีคนหนึ่ง
มีแรงบันดาลใจที่จะศึกษาเล่าเรียน
นำความรู้ไปพัฒนาตัวเองและประเทศชาติในอนาคตค่ะ
สำหรับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะน้องเชนได้กล่าวอย่างซาบซึ้งว่า
ถ้าปฏิหารมีจริงเขาอยากจะพบพ่อปออีกครั้ง
เพื่อขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อได้ให้ไว้
อยากจะพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันและกันให้มากกว่านี้
เพราะที่ผ่านมามีโอกาสพบแล้วก็คุยกันน้อยเกินไป
แล้วก็ขอให้กำลังใจครอบครัวสหวงด้วยนะคะ
บอกว่าอย่าได้มีเรื่องร้ายมารบกวนอีก
ขอให้ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างราบรื่นและมีความสุขทุกคนค่ะ
นอกจากนี้ทางมูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทยนะคะ
ก็ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่า
นอกจากน้องเชนแล้วเนี่ยยังมีน้องสุรเดชอายุ เก้า ปี
มีภูมิลำเนาจากอำเภอสังขละ จังหวัดสุรินทร์นะคะ
กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ในระดับประถมศึกษา
ก็เป็นน้องที่พระเอกปอทฤษฎีเนี่ยให้การอุปการะอยู่ด้วย
แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายค่ะว่าน้องสุรเดชยังไม่มีโอกาสได้พบกับหน้าผู้มีพระคุณเลยสักครั้งนะคะ
ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์
แล้วก็ภาพประกอบบางส่วนจากมูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ

จากการเสียชีวิตของคุณปอทฤษฎี
แล้วก็เป็นเรื่องที่อาจจะเติมเต็มกำลังใจให้กับคนอื่นด้วย
โพสต์ไว้เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม

เป็นผู้เชี่ยวชาญเวทบำบัดวิกฤตภาควิชากุมารเวชศาสตร์โรงพยาบาลประมาธิบดีนะครับ
บอกว่าเป็นผู้ที่ปั๊มหัวใจของคุณปอทฤษฎีถึงสองครั้ง
ก่อนที่คุณปอจะเสียชีวิตลงอย่างสงบนะครับ
เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม โดยข้อความที่โพสต์เนี่ยเล่าโดยย่อๆนะครับ
บอกว่าเขาเองเป็นคนที่บอกคุณปอว่าคุณปอโดนตัดขา
คุณปอบอกว่าคุณปอจะสู้ไปด้วยกันและยังคงมีกำลังใจ
สิ่งที่ทำให้คุณหมอเองเห็นก็คือรับรู้ว่าเราจะเลือกใช้ชีวิตแบบไหนนะครับ
ชีวิตที่เกิดมาอย่างไร้ค่าหรือสู้แบบวีระบุรุษให้เป็นตำนาน
แล้วก็เลือกใช้ชีวิตแบบพี่ปอมาเป็นตัวอย่างของตัวเองนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ที่งานรดน้ำศพเราไม่ได้เห็นนะฮะทั้งภาพของการรดน้ำศพในโรงพยาบาล
แล้วก็การรบน้ำศพที่ วัดกลาง พระอารามหลวงจังหวัดบุรีรำด้วย
เพราะว่าทางญาติเองขอความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้ช่างภาพเข้าไปนะครับ
หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะครับเป็นภาพสุดอาลัยครอบครัวสะวง
นำศพคุณปอทฤษฎีออกจากห้องสุดท้าย
โรงพยาบาลประมาธิบดีขึ้นรถตู้ของมูลที่ร่วมกระตันอยู่
กลับบ้านเกิดที่จังหวัดบุรีลำนะครับ
ด้านคุณโบก็น้ำตารินขณะลูบศีรษะสามี

อันนี้เป็นภาพที่โรงพยาบาลนะครับที่ห้องสุดท้าย
ก่อนที่จะเคลื่อนร่างของคุณปอทฤษฎีมาที่จังหวัดบุรีรำ
ส่วนมีรายงานนะครับว่าในช่วงของการรดน้ำศพ
ที่วัดกลางพระอารามหลวงเนี่ยนะครับ
คุณแวนด้าคุณโบก็อยู่ในอาการเศร้าโศกตลอดเวลา
ขณะที่น้องมะลิหันไปมองหน้าพ่อปอ
พร้อมส่งเสียงเรียกว่าพ่อจ๋าพ่อจ๋าด้วยความไร้เดียงสา
กลางความรู้สึกเศร้าสะเทือนใจของผู้ที่ไปร่วมงานด้วยนะครับ
คืออันนี้มีเป็นคลิปหลุดออกมาเป็นคลิปจากโทรศัพท์มือถือนะคะ
แต่ก็คือถ่ายให้เห็นเฉพาะแค่คุณโบแวนด้ากับน้องมะลิ
ให้เห็นว่าน้องมะลิเนี่ยหันไปมองคุณพ่อตลอด
ครับก็เป็นหลายเรื่องหลายราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็คุณบุ๋มปนัดดาเมื่อวานก็ออกมาพูดให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
เพราะคุณบุ๋มเข้าไปรดน้ำคุณป่อตอนเช้า
เขาบอกจริงคุณปอตอนอยู่ในกองถ่าย

จากจะเป็นคนดีสนุกสนานแล้วเขายังดูแลตัวเองด้วย
ถ่ายบางกองมียุงเยอะแต่คุณปอเขาจะเป็นคนที่
เตรียมอุปกรณ์ในการป้องกันไปตลอด
ยากันยุงเอาไปตลอดนะครับ
แล้วก็มารู้อีกทีว่าคุณปอเขาเคยเป็นไข้เลือดออกมาแล้ว
คุณปอเขาเลยระมัดระวังในเรื่องของไข้เลือดออก
เรื่องของยุงกัดนะครับแต่ว่าท้ายที่สุด
ก็ถูกยุงกัดแล้วก็ติดเป็นไข้เลือดออกติดเชื้อ